พ่อเจ้า พ่อพี่ พ่อท่านทั้งหลาย
สงกรานต์กำลังจะเข้ามา
เมื่อไหร่เจ้าคะจะมีสักคนเข้ามาสาใจ
กระซิบกระซิบซอรี่หลีนอกเรื่องไปหน่อย
ต่อให้ไม่มีคู่มาดูใจ
แต่รู้ไหมว่ามีคนกำลังจะโชคดีรับปีใหม่ไทย
อิอิถามดวงรู้ ถามโชครู้
รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีคนโสดดวงซุปเปอร์แซบราศีจับรับทรัพย์สงกรานต์เดือนเมษายน รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีธนู ยังโสด โสดอยู่ทางนี้ ก็ยังไม่มีทีท่าใครจะเข้ามา มีแต่โชคก้อนโต ที่จะมาแบบรายได้จรใหม่ๆ รับจ็อบเพิ่มสวยๆ แต่รอบนี้เป็นทุกขลาภ รู้ว่าเสี่ยง แต่คงต้องขอลอง จะต้องเอาไปรักษาตัว หลีแนะนำแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคแก้เคล็ด จะช่วยได้นะจ๊ะ
อันดับสี่ราศีมีนโสดมานานจนเกือบจะนับนิ้วไม่ได้แต่ไม่ต้องเศร้าใจไม่เฮงด้านรักแต่จะเฮงด้านเงินด้วยรายได้พิเศษเข้ามาเป็นก้อนชาวมีนเล็งเซ็นสัญญาไว้ก็จะอนุมัติผ่านฉลุยปุ๋ยลุยทำธุรกิจได้สบายใจหายห่วง
บปะโยกต่อสวยสวยอันดับสองราศีกุมเลิกกลุ้มใจไปได้เลยเพราะถึงเวลาของชาวกุมคนโฉด
เฮ้ย คนโสดมีเฮ จะมีโอกาสสำเร็จด้านการเรียน การงาน ธุรกิจได้รับผลตอบแทนดีอยู่แล้ว
ก็จะมีผู้ใหญ่มาช่วยให้ก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดไปเลเวลเก้าสิบเก้าอีกเฉียบ
อันดับหนึ่งราศีเมทุนโสดแต่รวยช่วยไม่ได้ชาวเมทุนสายเปย์มีโอกาสลงทุนธุรกิจแล้วจะสำเร็จเป็นดับเบิล
มีโชคลาภก้อนใหญ่ลงทับให้ได้เปแบบเปิดเส้นทางเศรษฐีกันไปเลย แบบนี้เรียกว่าอดีตเคยโดนเท แต่เป็นสายเปที่ดีนะบัดนาวนะจ๊ะอิ
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีคนโสดดวงซุปเปอร์แซบราศีจับรับทรัพย์สงกรานต์เดือนเมษายนตอนนี้หลีก็ว่างๆอยู่